มาเอาใจติ่งเกาหลีกันบ้างดีกว่านะคะ
วันนี้เรามีภาพยนตร์ที่อิงกระแสเกาหลีนะคะ

เดี๋ยวนี่ชื่อหนังจริงปะเนี่ย

เป็นภาพยนตร์ไทยนะคะที่เตรียมขนความฮา

ที่ชื่นชอบศิลปินเกาหลีกันแบบเต็มเลย
สำหรับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าคุกจียองแมงกุจีเกาอีหลีเดอร์
มานั่งแท่นผู้กำกับควบกับตำแหน่งผู้อำนวยการสร้าง
โดยได้หยิบยกเอาความคลั่งไคล้ศิลปินเกาหลีของสามหนุ่มแดนอีสาน
มานำเสนอผ่านเรื่องราวความรักและมิตรภาพของเพื่อน
นำแสดงโดยพระเอกหน้าใสค่ะสันชีวานนท์อาร์ตี้ธนชัด
และพระเอกน้องใหม่หยกปกป้อง
ล่าสุดผู้กำกับได้ขนทีมนักแสดงนำของเรื่อง
โดยหนุ่มอาร์ตี้ได้มาโชว์ฝีมือนั่งแท่นผู้กำกับ

งานนี้เจ้าตัวยอมรับว่ากดดันอยู่ไม่น้อยเลย
แต่ก็หวังว่าจะถูกใจสาวกกิมจิไม่มากก็น้อยจ้า

ก็มันพูดถึงเรื่องของคนคนหนึ่งที่อยู่ด้วยกัน
แล้วก็เมื่อสูญเสียกันไปแล้วก็ รู้ว่าสูญเสียแต่ทำใจไม่ได้
มันก็ไม่ได้ขำก๊ากขำฮาอะไรอย่างนี้

แล้วก็มันเป็นเรื่องของวัยรุ่นวัยรุ่นที่พยายามเป็น เกาหลี เกาหลี
ก็เลยเป็นเรื่องราวที่ที่เอาบรรยากาศ ความเป็นวัยรุ่นโดยรวมๆมามามานำเสนอ
เป็นหนังผมว่ามันเป็นหนังรักวัยรุ่นที่มีหลากหลายอารมณ์มีหลากหลายรูปแบบ
น่าจะ ลองลองไปชมกันดูน่าจะได้รอยยิ้มกลับไปครับ
ก็รอดูตัวเองเหมือนกันครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อ